เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
เป็นผู้ต้องหาในคดีค้ายาเสพติด
ปรากฏว่ายิงดาบตำรวจอันนบเครืออันนันต
พบหมู่งานปราบปรามของสพแก่งคอยที่จังหวัดสระบุรี
แล้วก็เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็ตามติดตัวคนร้าย
ปรากฏว่าในการตามติดคนร้ายก็เกิดการวิสามันฆาตกรรมนะครับ
โดยทีมกู้ภัยนำร่างของนายประนอมศรีศุกร์ผู้ต้องหายิงดาบ
ตำรวจอันนบเครืออนันต์ตำรวจสภแก่งคอยนะฮะ
ซึ่งเข้าล่อซื้อยาบ้าแล้วก็ถูกวิสามัน
หลังจากที่คนร้ายพยายามต่อสู้การล้อมจับแล้วก็หลบหนี
โดยผู้ตายอยู่บนกุฏิร้างบนเขาสวมสบงพระผืนเดียวนะครับ
บนเขาแล้วตัวเองก็สวมสบงพระผืนเดียว
ไม่สวมผ้าอังสะและไม่โกนผม
คาดว่าคงจะเป็นการแต่งกายเรียนแบบพระ
เพื่อเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่นะครับ
ก่อนหน้าที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๑
กำชับเจ้าหน้าที่เร่งติดตามทุกพื้นที่ที่มีเบาะแส

โดยแนวทางสืบสวนทราบเพียงว่าแอบกบดานตามแหล่งเขา
ขณะเดียวกันทางตำรวจสภแก่งคอยก็ได้ปิดประกาศ
พบเบาะแสคนร้ายแล้วก็แจ้งตำรวจ
จะได้รับรางวัลนำจับ ห้าหมื่น บาทนะครับ
และท้ายที่สุดด้วยกระบวนการในการติดตามของเจ้าหน้าที่เองนะครับ
ก็ปรากฏว่าพบว่านายประนอม
ก็แต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับ
แล้วก็มีการติดตามจนกระทั่งพบสถานที่
และท้ายที่สุดนะครับก็วิสามันฆาตกรรมคนร้าย
ส่วนเรื่องของการเมื่อกี้เห็นภาพเรื่องของการ
จัดพิธีงานศพให้ดาบตำรวจผู้ที่เสียชีวิตนั้น
ก็ได้มีการที่จะทั้งเลื่อนยศเลื่อนตำแหน
เพราะว่าถือว่าเป็นการเสียชีวิตในหน้าที่ด้วยนะครับ